แต่เรื่องผลไม้แปลกเราก็เล่าถึงเยอะ
เหมือนกันนะมีมากมายหลายผลไม้
วันนี้เรารวบรวมไว้แล้วนะมันมีรูปร่างที่แปลกตาไม่เหมือนปกติทั่วไป
มีอะไรบ้างนั้นไปดูพร้อมกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพืชที่เติบโตขึ้นมาแล้ว
รูปร่างแปลกไปจากเดิมที่เคยเป็นมา
แต่ละพืชจะรูปร่างแปลกขนาดไหนไปชมกันครับ
พาไปดูมะพร้าวต้นหนึ่งที่ทำเอาชาวบ้านสายเสี่ยงโชคต้องฮือฮา
เพราะว่ายอดมะพร้าวมีรูปร่างคล้ายเสียญพญานาค
ไปกันที่บริเวณสวนหลังบ้านของคุณวิเชียนสิริเถียรบ้านเลขที่สิบหมู่สิบสองทับสอง
บ้านจบกตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
ที่นี่พบต้นมะพร้าวรูปร่างแปลกตายอดคล้ายเสียญพญานาค
ทำให้ชาวบ้านต่างเดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภกันตามความเชื่อ
คุณลุงวิเชียนเล่าว่าต้นมะพร้าวต้นนี้ปลูกไว้ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
มีความสูงกว่าสิบห้าเมตรต้นเหมือนมะพร้าวทั่วไป
แต่มียอดแปลกกว่ามะพร้าวต้นอื่นลักษณะใจหยิกงอดูสวยงาม
คล้ายเสียญพญานาคอีกทั้งใบที่แตกออกมา
ก็คล้ายหางพญานาคอีกด้วยพอชาวบ้านทราบข่าวแบบนี้
ต่างพากันมาจุดทูบเทียนนำพวงมาลัยมากราบไหว้ขอโชคลาภ
โดยหลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นพญานาคมาสถิตที่ต้นมะพร้าวนี้
และมาให้โชคลาภแก่ชาวบ้านอย่างแน่นอน
ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีชาวบ้านพบเห็ดยักษ์รูปร่างแปลก
เชื่อว่ามาให้โชค พาไปที่บ้านอีมาดอีซายหมู่สี่
ตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ซึ่งบริเวณป่าเชิงเขาอิมาตมีชาวปากาเกยอกลุ่มหนึ่ง
พากันไปยืนดูดอกเห็ดขนาดใหญ่ที่ขึ้นอยู่บริเวณนั้น
ซึ่งดูแล้วก็แปลกตามากๆชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นเห็ดใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ปกติก็จะมีแต่ดอกเล็กแต่เห็ดที่ขึ้นแปลกนี้เป็นพุ่มดอกใหญ่มาก
ลักษณะคล้ายเห็ดโคนแต่โคนเห็ดคล้ายเห็ดฟางแบบนี้ไม่เคยพบ
ซึ่งชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าเห็ดแปลกนี้จะกินได้หรือไม่
ล่าสุดชาวบ้านไม่รีรอต่างนำผ้าสามสีแป้งและทูบ
ไปจุดกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองผืนป่า
แถมด้วยการส่องหาเลขที่ดอกเห็ดบางคนก็นำแป้งมาลูบที่ดอกเห็ด
ส่วนแต่ละคนจะเห็นเป็นเลขอะไรนั้นก็แล้วแต่จินตนาการส่วนตัวนะครับ เอาล่ะเห็ดแปลกๆมาพร้อมกับแป้งแบบนี้เอาคุณผู้ชมฮะดูแล้วต้องใช้วิจารณ